ส่วนข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้มันง่ายเกินไปใช่ไหมที่เธอทำ

สามคนไปรุมหนึ่งคนจนเขาเจ็บหนักเลยนะคะ
สามคนบอกว่าโทษทีทำผิดตัว

เฮ้ยเขาอ้างแบบนี้มันง่ายเกินไปเปล่าเห็นไหมค

ขี่ซ้อนสามกันมาแล้วลงจากรถทานโทษนะฮะ
วุธครบมือทั้งมีดทั้งท่อนเหล็กค่ะ

น้องนักศึกษานักเรียนปวชชั้นปีที่หนึ่ง

แล้วทานโทษก๊อฟพี่เบิร์ตเห็นไหมคะ

เพราะว่าน้องคนนี้โอ้โหเจ็บเจ็บหนักอะ

แล้วก็ท่อนเหล็กที่ไอ้สามคนเนี่ยเตรียมไปมันฟาดน้องเนี่ยน่วมเลยนะคะ
คนเจ็บชื่อว่าธนากรอายุสิบหกปี
เป็นนักเรียนชั้นปวชปีที่หนึ่ง
ช่างก่อสร้างวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ
ตรงนี้เป็นหน้าร้านสะดวกซื้อ
ในซอยอุดมเดชสามตำบลบางเมืองใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เห็นไหมคะน้องธนากรเล่าบอกว่า
น้องนี่เปิดเสื้อให้เราดูแบบนี้
โดนมีดลักษณะคือเหมือนฟาดลงไปฟันลงไป
แต่ว่าอาจจะไม่ลึกมากนะคะ
น่วมเหมือนกันแหละค่ะตามนี่นี่ก๊อฟดูนะคะ

ลูกอยู่ อ๋อเนี่ยฮะ น้องธนกรบอกว่าขี่รถกำลังจะกลับบ้าน
เลิกเรียนพอมาถึงจุดเกิดเหตุช่วงนั้นเนี่ย
คือในซอยเนี่ยเห็นไหมฮะการจราจรก็ค่อนข้างหนาแน่นเหมือนกัน
ก็เลยทำให้ รถของ ธนากรเนี่ย ต้องชะลอตัว ก็คือขับช้าๆค่ะ ตรง โลตัสครับน่าจะ ซอยอุดมเดชสามครับ
ระหว่างนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นสามคนซ้อนสามกันมามาประกบด้านข้าง
แล้วลงมาไล่แทงไล่ฟันตีด้วยท่อนเหล็ก
ตอนนั้นโอ้โหเจ็บน่วมไปทั้งตัวเลยค่ะ
ก็ร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านด้วยนะคะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีปั๊บเลยค่ะ
ธนากรธนากรไปรู้จักไอ้กลุ่มนี้หรือเปล่าอะ
ไปมีเรื่องกันมาก่อนไหมไม่เลยพี่บอกนักข่าวแบบนี้นะคะ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วย

ยังไงคะไปแจ้งความที่สพเมืองสมุทรปราการแล้ว

แจ้งความแล้วถูกทำร้ายร่างกายขนาดนี้นะคะ
ที่สุดแล้วคุณผู้ชมคนก่อเหตุทั้งสามคน
ยังเป็นเยาวรุ่นทั้งนั้นเลย เยาวชน
วัยรุ่นเยาวชนทั้งนั้นเลยเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจนะคะ
ทั้งสามคนยอมรับว่าทำจริง
เหตุผลแบบนี้ไม่น่าให้อภัยเลยแต่ผมทำผิดตัว

เขาเจ็บไปแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าเขาตาย

ทำร้ายผิดตัวธนากรบอกว่า

โอ้โหทำร้ายผิดตัวเหตุผล